ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง

กลับมาที่บ้านโอ้โหมันเจอภาพบาดตาบาดใจเหลือเกิน

ก็เลยใช้มีดทำครัวเนี่ยฟันเขาเลยฮะ

บอกภรรยาเมาทีไรแล้วหึงหวงเป็นประจำคิดไปเอง
สามีอาการดีขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่จริง

ก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้ไงใช่ไหม
เพราะว่าตัวเองนี่แหละจะถูกคดีอาญาเข้าไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับที่ วัดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
บ้านเนี่ยอยู่ถนนหลังวัดนะครับ ในคำอายุสี่สิบเจ็ดปีนี่เป็นฝ่ายสามีนะครับ
บาดเจ็บเลือดไหลเต็มหน้าเลยถูกฟันเข้าไปนะครับสามแผลด้วยกัน
ที่ศีรษะสองแผลแล้วก็ใบหูข้างซ้ายอีกหนึ่งแผล
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกำหนดนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับไปเจอมีดทำครัวยาวสิบนิ้ว
วางอยู่หนึ่งเล่มด้วยมีรอยเลือดติดอยู่ด้วยก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบไปสอบมาพบว่าคนก่อเหตุที่ทำร้ายในคำคือนางสายใจที่เป็นภรรยาในคำ
นางสายใจอายุห้าสิบสามนะครับในคำนี้อายุสี่สิบเจ็ด ซึ่งนางสายใจภรรยาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ นี่ฮะแต่สภาพก็เมานั่นแหละนะครับ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปโรงพักก่อนเพราะยังไงก็คือไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บอะ
นางสายใจบอกว่าอย่างนี้ครับเอาฝั่งนางสายใจก่อนนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลอยู่ในเขตเทศบาลนครปฐม
ก่อนเกิดเหตุ เธอออกไปซื้อของ เพื่อเตรียมขายของในวันรุ่งขึ้น
ทีนี้พอซื้อของเสร็จก็กลับมาที่บ้าน ปรากฏว่ามาเจอสามีนะฮะ
พาผู้หญิงเข้ามานอนอยู่ในบ้านมานอนกกในบ้านว่าอย่างนั้นเถอะเธอบอกอย่างนี้
โมโหมากก็เลยไปคว้ามีดทำครัวมาแล้วก็ไปฟันใส่สามีเลยนะครับ
ฟันเข้าศีรษะฟันเข้าใบหูจนบาดเจ็บ
เนื่องจากกลับมาเห็นหน้าเห็นต่อหน้าต่อตามันบาดตาบาดใจเหลือเกิน
สามีพาผู้หญิงมานอนในบ้าน
ค่ะ หึงหวง หึง หึงเขา หึง ใครหึงใคร ทำไมเขาไม่มีกิ๊กเหรอ มาไปซื้อของไปเห็นแล้วถั่วมันเผือก เออข้าวโพด ไปซื้อแวะเดียวกลับมา อ่า อ่า
แล้วมันเราก็เข้าไปพอดีเลย ก็คือ

นี่ในมุมภรรยาคนก่อเหตุนะค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นห้องเช่านะครับ ไปก็ไม่มีใครอยู่นะครับวันนี้
เพราะว่าคนหนึ่งก็เจ็บอีกคนนึงเมื่อวานนี้ตำรวจก็คุมตัวไปแล้ว
ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เช่าห้องอยู่ติดกันนะครับบอกว่า
เมื่อวานนี้นางสายใจกับสามีก็คือในคำเนี่ยเขาก็ดื่มเหล้ากัน
ดื่มเหล้าตั้งแต่เช้าจากนั้นช่วงค่ำ ปิดประตูบ้าน
สองทุ่มได้ยินเสียงทะเลาะกันก่อนที่นางสายใจ
จะเดินไปบอกกับเจ้าของห้องเช่าว่าเนี่ยเธอได้ทำร้ายสามีแล้วนะ
เพราะทนไม่ไหวเห็นสามีนอนอยู่กับกิ๊กในห้อง
ให้เจ้าของห้องเช่าโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย นี่นะฮะ
แล้วก็ยังบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งมาเช่าห้องอยู่ได้สามเดือนนะครับที่เราคุยเนี่ยนะครับ
เป็นเพื่อนบ้านที่เช่าห้องอยู่ติดกันเนี่ย

เวลาเมาทีไรทะเลาะกันทุกครั้ง
แล้วฝั่งนางสายใจเนี่ยก็ชอบคิดว่าสามีตัวเองมีกิ๊ก

ตื่นเช้ามาก็ไปเอาเหล้ามากินแล้ว

เวลากินก็มีเรื่อง

เพราะว่าพอดีลูกชายเข้ามาเนอะลูกชายเข้ามากินด้วย

ผัวก็นั่งกินอยู่ในบ้าน

แต่ไม่มีอะไรไม่มีผู้หญิงไม่มีอะไร

สามีภรรยาคู่นี้ทำร้ายกันเป็นประจำนะครับ

เพราะหึงหวงสามีตัวเองมาก

หนูก็ฉันเห็นตำตาเลยนะ

ไปนอนในบ้านมันไม่มี

ถ้ามีแล้วรถเก๋งสีขาวด้วยนะ

ทีนี้ก็ต้องไปฟังทางฝั่งสามีด้วยนะครับ ฝั่งสามีก็คือในคำนะครับ ค่ะ
ที่ถูกภรรยาฟันจนบาดเจ็บเนี่ยฮะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เราก็ได้รับอนุญาตจากทางเจ้าตัวเขาเรียบร้อย ใช่ค่ะ
ทางคุณหมอทางโรงพยาบาลก็อนุญาตเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราอยากจะถามข้อเท็จจริงว่าเออ
มันใช่อย่างนั้นหรือเปล่า พี่พาหญิงมานอนกกในบ้านแล้วภรรยากลับมาเจอ
จนทนไม่ไหวเขาฟันเอาเนี่ยจริงหรือเปล่าเขายืนยันว่าไม่จริงเลยนะฮะ
ภรรยามาเห็นเขานอนอยู่กับกิ๊กอะไรเนี่ยไม่จริงไม่มีเลยอย่าว่าแต่พามานอนเลยคุณเขียนมาสอน
คำเขาบอกว่าแค่ผู้หญิงเนี่ยขี่รถขับรถผ่านหน้าบ้านมาจอดหน้าบ้านก็ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะเขาบอกว่าภรรยาชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมา แค่นี้ภรรยาก็หึงแล้ว
พอเมาก็ชอบหึงอะไรแบบเนี้ยแล้วอาจจะคิดไปเองถูกต้อง
เมาทีไรคิดทุกทีว่าเขาเนี่ยมีกิ๊ก ซึ่งไม่จริงเลยแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นี่ฮะ ค่ะ
ในคำเขาบอก ภรรยาฟันเขาจนเจ็บขนาดนี้เนี่ยเขาก็ยังรักอยู่
เดี๋ยวถ้าหายดีออกจากโรงพยาบาล
ก็จะกลับไปอยู่บ้านด้วยกันเหมือนเดิม

แต่อันนี้คือเรื่องของความรักของทั้งคู่นะ
ใช่ค่ะแต่มันก็มีเหตุทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นไงคะ
เรื่องทางคดีนี้ตำรวจบอกว่ามันก็คือคดีทำร้ายร่างกายนั่นแหละนะครับ
สพมนครปฐมนะครับบอกว่าสืบสวนแล้วนะจนสิ้นสงสัยแล้ว
สาเหตุก็มาจากฝ่ายภรรยาเนี่ยเมานะ
เมาแล้วก็ไปทำร้ายเขานะครับ
ฝ่ายชายไม่ได้มีผู้หญิงคนไหนมานอนกกในห้องด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาไปก่อนนะฮะ
ฝ่ายภรรยาถูกแจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่านะครับ
ตอนนี้ควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจนะฮะ